เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องที่ทางกรมศิลปากร
วันนี้เปิดให้สื่อมวลชนได้เข้าไปบันทึกภาพของพระเมรุมาตร
ในงานพระพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งตอนนี้ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยนั่งร้านต่างก็ได้ถูกนำลงหมดแล้ว
ก็เปิดเผยให้เห็นภาพความสง่างามอย่างสมพระเกียรติขององค์บุษบกทั้งเก้ายอดครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้กรมศิลปากรได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพ
การจัดสร้างพระเมรุมาตรสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
มณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
และนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรมาร่วมตรวจเยี่ยม
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีที่เปิดให้สื่อมวลชนเข้ามาเก็บภาพ
และถ่ายทำข่าวอย่างเป็นทางการหลังจากนำนั่งร้านออกจากพื้นที่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
การจัดสร้างพระเมรุมาตรอาคารประกอบสิ่งปลูกสร้างโดยรอบราชรสราชยาน
เครื่องสังเค็ดพระโกรธเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบตอนนี้เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ซึ่งนับเป็นความสำเร็จที่ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
ที่ร่วมกันทุ่มเทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
และสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย
และถือเป็นภาพสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่สมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่า
เป็นกษัตริย์ที่ทรงครองราชยาวนานที่สุดในโลก
รวมถึงทรงครองราชยาวนานที่สุดในประเทศไทยเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี
สำหรับรูปแบบของพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่
ถูกคิดและรังสรรค์ขึ้นมาใหม่นะคะ
เป็นพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด

ผังพื้นที่ใช้งานเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัส
ขนาดกว้างด้านละ หกสิบ เมตร
สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ
ซึ่งภายหลังมีการขยายส่วนยอดบุษบกขึ้นไป

ทำให้เมื่อวัดจากฐานถึงยอด
จะมีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เมตร สิบแปด เซนติเมตร
หรือมีความสูงเทียบเท่าตึก สิบเจ็ด ชั้นนะคะ
ถือเป็นพระเมรุมาตรที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ในรอบกว่าร้อยปีค่ะและ
หลังจากผ่านช่วงงานพระราชพิธีไปแล้ว
ประชาชนสามารถเข้าเยี่ยมชมพระเมรุมาตรได้
ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ
โดยต้องผ่านจุดคัดกรองที่เจ้าหน้าที่จัดไว้
มีจุดคัดกรอง ห้า จุดค่ะคุณผู้ชม
แบ่งเป็นประชาชน สาม จุด
ก็คือที่ท่าช้างวงเวียนรอดอร์
บริเวณแม่พระธรณีบีบมวยผม
สำหรับพระพิสุขผู้ป่วยหรือผู้พิการ
จะมีจุดคัดกรองหนึ่งจุดนะคะ
อยู่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
และจุดสุดท้ายสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
จะต้องไปใช้จุดคัดกรองที่ตั้งอยู่บริเวณหลังกระทรวงกลาโหม
รองรับประชาชนได้ ห้าพัน คนต่อครั้ง ครั้งละ สี่สิบห้า นาที
ซึ่งประชาชนสามารถเดินทางไปชมพระเมรุมาตรได้
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มของทุกวันค่ะ
พฤศจิกายนถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นงานพระราชพิธีนะครับ
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ได้เข้าร่วมพิธีบวงสวงสักการะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์

นามของคณะกรรมการอำนวยการร่วม
งานพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระ
มินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษหรือกอรพระราชพิธี
เพื่อขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้รักษาปกปักรักษาบ้านเมือง
เทวดาทุกชั้นฟ้าพระสยามเทวาธิราชบุรพกษัตริย์
โดนบันดาลให้การจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยและสมพระเกียรติ
พลเอกประวิทย์ยืนยันว่าขณะนี้ไม่พบรายงานข่าวเรื่องของกลุ่มป่วนสร้างความวุ่นวาย
ในช่วงระหว่างงานพระพิธีนะครับหลังจากที่นายรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วง
ว่าจะมีบางกลุ่มออกมาสร้างสถานการณ์
ขณะที่พลเอกเทพพงศ์ทิพยจันทร์ประหลัดกระทรวงกลาโหมระบุว่า
กอรพระราชพิธีจะประชุมกันในวันพรุ่งนี้
พร้อมกับจะแถลงข่าวการจัดเตรียมความพร้อมอีกครั้ง
แต่ยืนยันว่าณขณะนี้ ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ
และสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพราะว่าจะมีเรื่องของการปิดเส้นทางการจราจร
เรื่องของจุดรับส่งสำหรับรถที่ให้บริการประชาชนที่จะเดินทางไปเข้าร่วมพระราชพิธี
สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้ก่อนที่จะเดินทางไปในวันจริงนะคะ